ศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ได้มีการสุ่มตรวจสารปนเปื้อนในไส้กรอกจำนวน สิบห้า ตัวอย่าง
จากร้านค้าสะดวกซื้อก็พบว่า สาม ตัวอย่างครับ
ที่มีสารปนเปื้อนไนเตรดและก็ไนไตรเกินมาตรฐาน
โดยนางสาวมรดีโพอินนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
กล่าวว่าศูนย์ทดสอบของนิตยสารฉลาดซื้อสุ่มทดสอบปริมาณสารไนเตรตและก็ไนไตร
จากตัวอย่างไส้กรอกในท้องตลาด สิบห้า ตัวอย่าง
มีเพียงยี่ห้อเดียวก็คือค็อกเทลซอสเซตตาไทรซอสเซต
ของบริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์จำกัดนะครับที่ไม่พบทั้งไนเตรตแล้วก็ไนไตรท์นะครับ
ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าจากกลุ่มตัวอย่างที่ได้มีการทดสอบนั้น
มีไส้กรอกของยี่ห้อไหนบ้างที่มีสารปนเปื้อนที่ได้มีการทดสอบไป

ปกติแล้วสารปนเปื้อนไนเตรตหรือไนไตรท์นั้นก็เป็นสารที่จะต้องอนุญาตให้มีได้
ปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งคือน้ำไส้กรอกตาแอโร่นะครับเป็นไส้กรอกฮอตดอกนี้

แล้วก็อันดับที่สามครับนั่นก็คือไส้กรอกบางกอกแฮม ประเภทหมูค็อกเทล
มีค่าเกินมาตรฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งสารไนเตรตและไนไตรนั้นจะมีผลต่อร่างกายอย่างไรนะครับ
ซึ่งปกติแล้วนะครับ สารไนเตรตแล้วก็ไนไตรท์นั้นก็คือดินประสิวเพื่อใช้เพื่อฟอกสีเนื้อสัตว์
ทำให้เนื้อสัตว์นั้นมีสีแดงใช้ในการถนอมอาหาร
แล้วก็ป้องกันที่จะเป็นสารวัตถุกันเสียกันแบคทีเรียที่จะทำให้อาหารนั้นเสียเร็วนะครับ
ถ้าเกิดคนที่รับปริมาณเข้าไปเกินค่ามาตรฐาน คนที่แพ้สารดังกล่าวนี้
ก็จะมีอาการอย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวเวียนหัวจากการที่ได้รับพิษเฉียบพลัน
ซึ่งจากผลสำรวจนั้นก็ไม่ได้ห้ามในการรับประทานนะครับแต่ว่าก็ขอให้กินในปริมาณที่น้อย
มีข้อแนะนำว่าควรที่จะกินนะครับอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนเท่านั้น
เพื่อหลีกเลี่ยงการรับสารดังกล่าวเข้าสู่ร่างกาย
เมื่อหลายคนเห็นดังนี้แล้วนะครับหลายคนอาจจะคิดว่า
จากเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับหรือที่เรียกว่าไทยแผนครับที่ได้ออกมาเปิดเผย
แล้วก็ผลไม้ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
รวมถึงที่เชียงใหม่แล้วก็อุบลราชธานีในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็ปรากฏนะครับว่าไปพบปริมาณสารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน
จากตัวอย่างที่สุ่มไปปรากฏว่าพริกแดงพบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
กะเพราถั่วฝักยาวคณะอันนี้พบเกินครึ่งไปเล็กน้อย
ผักกาดขาวปลีผักบุ้งจีนมะเขือเทศแตงกวาก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบเอ็ดถึงร้อยละสามสิบนะครับ
ส่วนที่ไม่เจอเลยนั่นก็คือมะเขือเปราะแล้วก็กะหล่ำปี

ผลไม้ที่พบปรากฏว่าตรวจส้มสายน้ำผึ้งทั้งหมดสุ่มตัวอย่างไปเจอทั้งหมดเลยนะครับ

ส่วนแก้วมังกรกับมะละกอเจอที่ระดับร้อยละหกสิบหกถึง
มะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบสี่ส่วนแตงโมนั้นไม่เจอนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือตัวอย่างที่ไปสุ่มตรวจนั้น
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองตามมาตรฐาน
จากหน่วยงานรัฐบาลว่าเป็นเกษตรอินทรีย์พบว่า
มีการปนเปื้อนอยู่ถึงร้อยละยี่สิบห้าในผักผลไม้
รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีตราคิว
โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและก็อาหารแห่งชาติ
ก็มีการพบสารเคมีปนเปื้อนอยู่มากถึงร้อยละห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับ
ซึ่งไทยแพนก็ย้ำนะครับว่าผลที่พบนั้นทำให้หน่วยงานของรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกร
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
รวมไปถึงกรมวิชาการเกษตรนั้นก็ต้องยกเครื่อง
ในการที่จะรับรองมาตรฐานกันใหม่
พร้อมยืนยันว่าคงมีความหวังว่าสังคมไทยนั้น
ปลอดจากสารเคมีประเภทนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยไทยแพนก็จะส่งผลตรวจนี้ไปยังห้างค้าปลีกต่าง
เพื่อให้บรรดาผู้ประกอบการทำจดหมาย
แจ้งอย่างเป็นทางการถึงการลงโทษหรือว่ามาตรการ
ในการแก้ไขปัญหาสารเคมีตกค้าง
เช่นเดียวกับสมาคมตลาดสดไทยก็จะมีการประชุมร่วมกันในเร็วๆนี้ครับ